มาดูประเด็นข้างเคียงที่เป็นประเด็นคู่ขนาน
เรื่องของลุงพลนะคะนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
คือลุงพลเนี่ยถ้าเรื่องทางคดีลุงพลเขาก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จอะไรเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะแต่ว่ามันมีประเด็นคู่ขนานนี่ค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดักฟังที่ถูกพาดพิงค่ะ
หมอปลายืนยันว่าคือลุงพลควรจะต้องไปแจ้งความ
หาตัวผู้กระทำความผิดเดี๋ยวจะรอถึงพรุ่งนี้หกโมงเย็น
ถ้าไม่ดำเนินการหมอปลาจะดำเนินคดีกับลุงพล
ฐานหมิ่นประมาทเพราะลุงพลให้ข่าวจนหมอปลาและทีมงานของหมอปลาเสียหายค่ะ ในเมื่อพรุ่งนี้ถ้าเกิดพรุ่งนี้หลัง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเขาไม่
แจ้งฟังเรื่องเครื่องดักฟัง และหาเจ้าของซิม ผม จะแจ้งเอง ผมบอกก่อนนี่คือไม่ใช่การข่มขู่แต่ผมต้องหาความเป็นธรรมให้กับตัวผม ให้กับสังคมรับรู้ว่า แล้วที่จริงใครเป็นคนเอาไปวางไว้ ใครคือเจ้าของเครื่องเจ้าของซิม
นะฮะไอ เอฟ ซี ข้างทั้งหลาย
ถ้าคุณโดนกล่าวหามั่งอะ คุณจะอยู่เฉยเหรอ
ก็ต้องพูดในมุมที่มันดีไอ้มุมที่มันไม่ดี
เขาก็ไม่ออกเขาก็ต่างลบคลิปมั่งปิดเสียงมั่ง อย่างอาทิเช่น
ตัวนั้นอะลบไว้ลบเสียง ลบเสียงปิดเสียงแล้วก็ลบคลิป
ทิ้ง เห็นยังฮะ นี่คือการไม่ชอบมาพากล แต่ถ้าสื่อเข้าไป
สัมภาษณ์สื่อก็ต้องนำเสนอทั้งสองด้าน จริงไหม ด้านที่สังคมอยากรู้ ด้านที่เป็นตัวตนเขา
กำลังจะถามเลยว่าคนข้างหมอปลาคือใคร

ใช่ไหม ใช่ไหมก็จะต้องอำพรางตัว

คืออย่างที่เราเล่าไปนะคะว่าตอนนี้ลุงพลของงดให้สัมภาษณ์สื่อกระแสหลักสองเดือนนะคะ
ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับบ้านลุงพลอีกแล้ว

ก็ไปอยู่ที่บ้านกกอกอยู่สักพักหนึ่งเลย
ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วไปเช่าบ้านอยู่ในสวนยางที่อยู่ข้างบ้านลุงพลเลยนะ
ประเด็นหลักคือขายของตามชีวิตลุงพลบ้างแต่ไม่ได้ไปตามมากนักอะนะคะ
เขาจะมีกฎกติกามารยาทของเขาก็คือห้ามถ่ายลุงพลในมุมที่ไม่ดี

เพราะว่าบางครั้งเนี่ยลุงพลก็อาจจะมีอาการหลุดบ้าง
เรื่องของคำพูดเรื่องของกิริยาก็จะถูกสั่งว่าปิดเสียงนะ
หรือใครมีคลิปที่ไม่ดีก็ถูกสั่งว่าลบเถอะ

บูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ยยูทูบเบอร์เจ้าของช่องบูมน้อยร้อยเอ็ดเขาบอกว่ามันมีกรณีของภรรยาหมอปลา
ที่ไปหาลุงพลที่บ้านกอกแต่ไม่เจอลุงพลเพราะลุงพลไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้
หนีไปกรุงเทพไม่เจอตามนัดทั้งทั้งที่นัดกันเอาไว้แล้ว
ภรรยาหมอปลาคือร้องไห้เลย ยูทูบเบอร์ไปถ่ายภาพเอาไว้เยอะมาก
ภาพที่ภรรยาหมอปลาร้องไห้อะนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับลุงพลบอกว่าลบทิ้งเถอะ อืม
คลิปที่ภรรยาหมอปลาร้องไห้อะ ยูทูบเบอร์ที่ใกล้ชิดกับลุงพล
ก็โทรศัพท์ไปถามทุกคนเลยนะว่าลบหรือยังลบหรือยังลบหรือยัง
เขามองว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องของทรัพย์สินส่วนบุคคลด้วยอะไรด้วยนะคะ

ใช่ไปขอดูว่าในโทรศัพท์มีคลิปอยู่ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาได้ให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับรายได้ของยูทูบเบอร์
หลังจากบทสัมภาษณ์ออกอากาศ ลุงพลเรียกไปคุยนะคะ
ลุงพลบอกว่าไปให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องรายได้ทำไม
นายสุรชัยเลยบอกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วแบบนี้
เพื่อความสบายใจผมกลับบ้านดีกว่า ครับ
ตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของจะกลับบ้านนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของลุงพลอีกนะคะ
ประมาณว่าไปถามว่า นักข่าวให้สัมภาษณ์เรื่องอะไร
ก็บอกว่าบูมก็ให้สัมภาษณ์เรื่องรายได้
แต่บูมไม่ได้ไประบุรายได้ของแต่ละช่อง
ก็พูดในส่วนของบูมว่าที่มาอยู่ที่นี่ได้มีรายได้ได้นี่
อ่าเพราะว่ากระแสลุงจริงคือเราก็พูดไปตามเนื้อว่าเป็นคำที่ชื่นชม
เราไม่ได้พูดอะไรที่เสียหายครับ

คนที่มาอยู่ที่นี่เพราะมีคดีชมพู่เพราะมีสื่อหลัก
เป็นคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างของบ้านกอกจึงมียูทูปเบอร์จนถึงทุกวันนี้
สิ่งที่ผมออกมาพูดทุกวันนี้เพราะผมน้อยใจที่ผ่านมามาโดยตลอดว่า
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นยูทูปเบอร์ด้วยกันก็ไม่สามารถเซฟผมได้
แต่คนที่จะเซฟบูมได้ก็คือช่องหลักมันมีการแบ่งฟักแบ่งฝ่าย
ผมก็เลยว่าไม่ขออยู่แล้วไม่โอเคก็คือการสั่ง
สั่งให้ลบคลิป สั่งให้เซฟ สั่งให้ปิดเสียง
มียูทูบเบอร์บางช่องที่มีอิทธิพลต่อยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆ มี
ครับ มีล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นเป็นยูทูบเบอร์ใกล้ตัวลุง หรือเปล่า ครับ มีประชุมหลังจากที่มีกระแสพี่น้ำฟ้า
ทุกคลิปที่มีพี่น้ำฟ้าลบให้หมด ไม่ว่าจะกรณีใดทั้งสิ้นแต่บูมร้านที่บูมไม่ลบ
เพราะว่ามั่นใจว่าคลิปนั้นพี่น้ำฟ้าบอกว่าไม่ต้องลบ
ทำไมเขาต้องสั่งให้ลบคลิปคลิปพี่น้องฟ้า
แล้วมันไม่ได้เสียหายด้วยไงครับ อ่าทุกผู้ชมครับมีอีกเรื่องฮะ
เรื่องไม้ตะเคียนนะครับ ท่านผู้ชมยังจำได้นะฮะ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
นี่ฮะไม้ตะเคียนตรงนี้นะครับ ได้ไปร้องกรมป่าไม้ให้ตรวจสอบ
ท่อนไม้ตะเคียนที่อยู่ที่บ้านลุงพลนะฮะ ที่เอามาให้คนกราบไหว้บูชาอยู่ทุกวันเนี่ยฮะ
เวลาที่เขาไปเยี่ยมลุงพลเยี่ยมบ้านลุงพลเนี่ยนะฮะ
ให้ตรวจสอบว่ามีการอนุญาตครอบครองโดยถูกต้องหรือไม่เพราะไม้ตะเคียนท่อน
ถ้าตามกฎหมายถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ไม้ตะเคียน
ก็เท่ากับว่าจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า ค่ะ นะฮะนี่คือตินะ
วันนี้ติก็นำรูปถ่ายไม้ตะเคียนเนี่ยไปถามชาวบ้านที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องไม้
นะครับอย่างนายบุญทันนายบุญทันบอกโอ้โห
พอเห็นทูบเนี่ยนะ ตรงนี้นะยืนยันว่าท่อนไม้ท่อนนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนอย่างแน่นอนถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับ
จุดสังเกตก็คือมีรอยแตกบริเวณแก่นของไม้
ซึ่งไม้แต่ละชนิดจะมีรอยแตกไม่เหมือนกัน ตรงนี้นะฮะ นี่ นะคะ
ที่นายบุญทันเขาบอกนะครับ นอกจากนี้นะครับ
เรื่องของผิวลำต้นของไม้ตะเคียน ต้องมีลักษณะเรียบ
แต่ถ้าดูจากท่อนไม้ในรูปนะฮะที่เป็นไม้ตะเคียนที่บ้านลุงพลเนี่ย
มีตาคล้ายกับหนามนูนออกมานะครับ อันนี้เป็นรอยแตกนะฮะ
ถ้าดูที่ผิวนะฮะ จะมีตาคล้ายหนามเนี่ย
นูนออกมา ก็เลยมั่นใจว่าเป็นไม้มาฆ่าแต้นะฮะ
หรือจะเรียกว่าไม้มะค่าหนามมาฆ่าลิงมาฆ่าหลุมอะไรก็ได้คือมันเป็นไม้มะค่า
นายบุญทันบอกไม่ใช่ไม้ตะเคียน เพราะมีความคล้ายคลึง ใช่ตะเคียนไหม บ่แม่ บ่แม่ เอาพูดเลยทำไมพ่อคิดว่ามันไม่ใช่ไม้ตะเคียน เอาหันหันโทรศัพท์ให้ดูด้วยอ่าทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่ไม้ รอยหนามอยู่นี่ก็เห็นแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ เออเห็น รอยหนาม
บ่ได้ลอยน้ำมัน ครับคือตะเคียนจะไม่มี บ่มีเออไม่แต่เท่านั้น
มาฆ่าแท้มาฆ่า ไม่มาฆ่าแต่บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือยืนยันเลย
ฟังลุงพลเขาด้วยนะใช่ไหมฮะบังเอิญช่วงนี้ลุงพลบอก
คนจะบอกใช่ไหมว่าได้จริงไปเจอมาจริง
มีคนตรวจสอบ ยืนยันขออนุญาตถูกต้องแล้วเขาอาจจะขออนุญาตแล้วก็ได้นะฮะท่านผู้ชมนะ คะ